ติดตามกันต่อกับไทยรัฐจอบประเด็นนะครับ
คุณผู้ชมที่ผ่านมาเราเคยได้ยินแต่คำว่าข้าวยากหมากแพงครับ
แต่ว่าตอนนี้เกิดปรากฏการณ์ข้าวยากหน้ากากแพง
ก็คือเรื่องของหน้ากากอนามัยขาดตลาดรวมทั้งราคาแพงด้วยครับ
หลายคนก็ยอมฝ่าฟันเรื่องของการเดินทาง
เรื่องของการรอไปซื้อหน้ากากอนามัยราคาถูกจากรัฐบาล
แต่บางคนก็ต้องยอมควักเงินจ่ายแพงขึ้น
เพื่อให้มีหน้ากากมาใส่ในการป้องกันเรื่องของโรคโควิดสิบเก้าครับ
วันนี้เราเลยส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไป
ไปดูความยากลำบากของประชาชนในการหาหน้ากากอนามัยมาป้องกันตัวเอง
ติดตามพร้อมกันกับคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ครับ
สุรดาจำปาศักดิ์คิวแรกที่เดินทางมาถึงองค์การเภสัชสาขาราชเทวี
เพื่อมารอซื้อหน้ากากอนามัยราคา หนึ่ง บาทต่อชิ้น
โดยเธอต้องออกจากบ้านย่านพระรามสามตั้งแต่ตีสาม

เนื่องจากสาขานี้จำกัดการขายให้ สี่ร้อย คิวต่อวัน
ทำให้เธอใช้เวลาตรงนี้ไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมง

และเข้าไปซื้อหน้ากากอนามัยท่ามกลางบรรยากาศที่ค่อนข้างแออัด
ตื่นตีสามมาถึงที่นี่ก็ประมาณตีสามครึ่ง
เพราะว่าที่นี่เขาจัดคิวเยอะดีสี่ร้อยมันน่าจะทัน
ก็ที่อื่นร้อยคิวมันก็ไกลบางทีมันก็ไม่ทันนะคะ
เลยมาที่นี่ดีกว่ามันมาแล้วมันได้ค่ะ
เพราะว่าต้องก็ตื่นแต่เช้าหน่อยอดทนเอานิดนึง
พอแปดโมงมาเขาก็เริ่มขายแล้วอย่างนี้
สำหรับหน้ากากอนามัยราคาหนึ่งบาท
มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาขององค์การเภสัชทั้ง แปด สาขา
มาจากการจัดสรรปันส่วนตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์

โดยสาขาราชเทวีตรงข้ามกับโรงพยาบาลรามา
เป็นสาขาที่มีจำหน่ายมากที่สุด

กำหนดให้โคต้าหนึ่งคิวสามารถซื้อหน้ากากราคา หนึ่ง บาทได้ สิบ ชิ้น
แอลกอฮอล์เจลแบบหลอดราคา ยี่สิบสี่ บาทได้ สิบ หลอด
แอลกอฮอล์แบบปั๊ม สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ราคา หกสิบห้า บาทได้ หนึ่ง ขวด
และแอลกอฮอล์แบบน้ำได้ในราคา สี่สิบเอ็ด บาท สอง ขวด
ซึ่งวันนี้คิวเต็มตั้งแต่ หกนาฬิกาสามสิบนาที
ทำให้มีหลายคนผิดหวังเดินทางมาไกล
แต่ไม่สามารถซื้อหน้ากากกลับบ้านไปได้เลย
เท่าที่ทราบนะเขาบอกว่าซื้อออนไลน์เนี่ย
แผ่นหนึ่งแปดบาทป้ายังจะซื้อเลย
แต่พอเดิมป้าใช้ออนไลน์ไม่เป็น
แล้วป้าก็กลัว ว่าได้มาอาจจะบางอะไร
แต่นี่ของขององค์การเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว
ฝั่งทนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมาถึงฝั่งนี้
มันก็มันก็ไกลอะค่ะ
ค่ารถค่าลาก็ไม่คุ้มกันแล้วเนี่ย มัน
มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า แบบสังเวชใจอะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่สำรวจร้านขายยาย่านห้วยขวาง
พบว่า ห้า ร้านที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน
ไม่มีจำหน่ายหน้ากากอนามัยเลย

ประกาศให้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม
บริษัทต้นทางหยุดส่งให้ร้าน
แต่ส่งให้คนกลุ่มอื่นที่ยอมจ่ายแพงกว่า
ร้านจะรับของแพงมาก็ไม่ได้
เพราะจะทำให้ราคาขายต่อชิ้นแพงเกินกฎหมายกำหนด
จากเมื่อก่อนนี้กล่องละต้นทุนนะคะห้าสิบบาทหกสิบบาท

พอรัฐบาลประกาศตูมว่าเป็นการควบคุม

แต่ว่ามีขายตามเฟซบุ๊กนะ
ตามที่เขาแบกกระดินขายก็มีกล่องละเจ็ดแปดร้อย

เพราะว่ารัฐบาลควบคุมราคา

กองปราบออยตามมาดู
การตามหาหน้ากากอนามัยที่ร้านขายยาตามหน่วยงานรัฐ

กลายเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับใครหลายคน
ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ยอมซื้อหน้ากากอนามัยผ่านอินเทอร์เน็ต
และร้านข้างทางโดยที่ไม่รู้ว่าได้มาตรฐานหรือไม่
จะถูกโกงเบี้ยวไม่ส่งของหรือเปล่า โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่าหน้ากากอนามัยแบบบางบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวรา
อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท เจลล้างมือแบบขวดขนาด สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม
ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท เจลล้างมือขนาดพกพา ห้าสิบ บาท
แม้จะแพงกว่าที่องค์การเพศสัตว์ขายถึง ยี่สิบห้า เท่าตัว
แต่ก็ยังมีหลายคนยอมควักกระเป๋าเงิน
จ่ายเพื่อสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัว
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน